กันต่อกับคู่รักคู่นี้นะคะเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักจริงค่ะ
งานฉลองครบรอบสี่ปีที่แต่งงานคุณเป๊กคุณนิว
นี่เขาไปจองลงโรงแรมคืนละห้าแสนเลยนะ
แล้วพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาทำเซอร์ไพรส์ให้

คือห้องมันเป็นห้องสวีทใหญ่โตมากแล้วมีสระว่ายน้ำด้านนอก
ที่สำคัญพี่เป๊กกี้เนี่ยเขาจัดอะไรมาให้รู้ไหมคะ
เขาจัดนี่เลยค่ะแดนเซอร์ชาย คือมาเต้นแบบยั่วยั่วยั่วยั่วยั่วบดบดแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ไหนขอดู
นี่แต่คนนี้ไม่ใช่แดนเซอร์ชายนะคะสามีโทนี่

เห็นอาการแบบนี้เอ๊ะทำไมเขาคึกคักเหลือเกิน
ประกอบกับมันมีรูปหนึ่งเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม
รูปที่เป๊กกี้ลงนะคะแล้วก็วงกลมตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่ารูปนั้นนะคะคือหลายคนก็ไปสังเกตว่าเนี่ย
รูปภาพนี้ คุณคุณนิวคือคนที่ยืนข้างคุณเป๊กเนี่ยค่ะที่ริมทางฝั่งนี้นะคะ แย่งซีนสุด
คือเหมือนมีน้ำมีนวลขึ้นท้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
หลายคนก็คอมมงคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยใช่ทุกคนสงสัยหมดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลหาเลยค่ะ
คือนางกำลังนั่งรถไปหัวหินไปเซอร์ไพรส์อีกคู่หนึ่งคุณกันตะถาวรคุณพลอย
ภรรยาเขานี่แหละค่ะคือว่าจะไปเซอร์ไพรส์กันก็เลยถามตรงเธอท้องหรือเปล่านิว
นางบอกไม่ท้องพี่แจ๊คแต่ว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวแล้วนะ
คือตั้งใจว่าจะมีน้องคือต้องมีให้ได้แน่นอน
คือหลังจากที่แต่งงานมาสี่ปีเป็นเพื่อนอีกสี่เป็นแปดอะ
ไปฟังทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะจากนิวเป๊กคู่รักที่น่ารักจริงๆเลย
กลัวคนจะทักว่าแบบมีเบบีด้วยแหละเห็นไหมก็มีคนมาทักจริง ๆ ด้วยเพราะว่า
เอ่อ กินเยอะค่ะ
ด้วยความที่เราเปิดร้านอาหารเราก็ต้องเทสอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงอยากมีตั้งแต่ตั้งแต่หลังแต่งงานก็คือก็มีความคิดที่จะ
เขาเรียกว่ามีสเต็ปต่อต่อไปในชีวิตนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่มา

คุณเป๊ก โอ้ มาก็ดีสิครับ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้มั่น
ขอให้มีแล้วกันขอให้ ช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้ สาธุ เราก็ยังไม่

ไปอุ้มลูกคนอื่นก่อนอุ้มให้ชินมือก่อนเป็นเคล็ด

น้องพร้อมก็คือลูกคุณกันตะถาวร
คือเขาอยากไปอุ้มเขาอยากมีหลานมากนะคะ
แล้วก็คุณเป๊กเปรมนัดเคยบอกไว้ด้วยนะคะว่า

เพราะว่าปีเสือพอดีมันตรงถูกฉลกกับ
กับราศีแล้วก็ปีเกิดของพ่อและแม่

จริงรอลุ้นต่อไปเนาะ